มีเรื่องชวนขบคิดกันนะคะ

ไฟค่ะคุณผู้ชมมันลุกไหม้ใต้ดิน

ไปห้าเดือนไอ้ไฟที่มันลุกไหม้ใต้ดิน

ชาวบ้านบอกว่าเอาน้ำไปราดก็แล้ว

มันก็ไม่หายไปสักทีค่ะเนี่ยคุณผู้ชม มันมีควัน

และที่สำคัญมันคือมันอยู่ริมหนองน้ำด้วย
แต่ก็ยังมีควันออกมาแบบนี้ค่ะ

ทุ่งนาริมหนองน้ำสาธารณะหนองหมัด
บ้านเชียงพินอำเภออุดรธานีนะคะชาวบ้านบอกว่า
ที่ดินบริเวณนี้เกิดไฟลุกไหม้อยู่ใต้ผิวดิน
นานมาสักประมาณห้าเดือนแล้วค่ะ
เมื่อนำไม้ไปเขียควันมันก็จะพวยพุ่งขึ้นมา

ลักษณะกลิ่นคือเหมือนกลิ่นไหม้สารเคมี
พอสูดดมนานมันก็จะแสบจมูก
และต้นไม้ใหญ่ริมหนองน้ำก็พากันแห้งตาย
เพราะว่าถูกความร้อนจากไฟที่มันไหม้ใต้ดิน
ส่วนนี้ค่ะชาวบ้านเขาเอาไข่ไปอังไว้ใน กองไฟ
ในใต้ดินเกือบสุกเลย
ปรากฏว่ามันกลายเป็นไข่ลวกได้
คือไปพิสูจน์ว่าตรงนั้นมันร้อนจริงนะคะ
คือนายประเสริฐจันทวันผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่านี่แหละลองเอาไข่ดิบไปวาง
สุดท้ายมันก็เป็นดังภาพที่เห็น
เราไปถามอีกหนึ่งท่านก็คือนางปัธมาพิมพ์สาลีอายุหกสิบสองปี
เป็นเจ้าของที่นานั่นแหละอยู่ติดกับจุดเกิดเหตุ
เล่าบอกว่าเห็นควันไฟไหม้ใต้ดิน
มาตั้งแต่กุมภาและนับไปกุมภาจนถึงตอนนี้ห้าเดือนเสร็จ
ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นกลุ่มคนที่มาหามาจับหนูหรือเปล่า
ไปจุดไฟทิ้งไว้แล้วก็ไม่ยอมดับ
ก็เลยตัดสินใจเอาน้ำมาราด
แต่ราดเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมดับ
ต่อมาค่ะวัวที่ตัวเองเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งมากินย่าบริเวณนี้
ขาหลังของวัวค่ะขาหลังซึ่งเป็นขาขวา
มันตกลงไปในโพรงที่มีไฟไหม้อยู่ใต้ดิน
วัวเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บ
มาตรวจสอบดูพบว่ามันมีไฟใต้ดินจริง

มีควันมีกลิ่นเหม็นออกมาด้วย
แล้วเวลามีลมพัดมากนะโอ้โหแม่เจ้า
กลิ่นมันไปไกลมันโชยเข้าไปในหมู่บ้านเลย

ใช่ลักษณะเหมือนสารเคมีถูกเผาอะค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่นักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการ
สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคเก้าคุณสายันหมีแก้ว
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
คือคุณสายันบอกว่าลักษณะกลิ่นเหม็นไหม้เนี่ย
มันเป็นกลิ่นของสารซาวเฟอร์
ที่เหมือนการเป็นการเผาถ่านหินคุณภาพต่ำค่ะ
และจากการตรวจสอบน้ำในหนองน้ำ
ปรากฏว่าลักษณะของความเป็นกรดด่างมันเป็นกรดอ่อน
เบื้องต้นตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าห้ามเอาน้ำไปรดนะคะ
เพราะว่าน้ำจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาการเผาไหม้ของไฟ
ให้เพิ่มขึ้นไฟมันก็ไม่ดับสักที
และตอนนี้แจ้งให้ทางอบตเชียงพินประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
และสำนักงานอุตสาหกรรมพื้นฐาน
และการเมืองแรกเขตสองอุดรธานี

ทีนี้ชาวบ้านเขาถามต่อว่าอ้าวไอ้ไฟเต้าดินเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง

ไฟไหม้ใต้ดินนี่นะคะมันไหม้ชั้นอินซี
คือดินอย่างพวกป่าพรุหรือว่าป่าที่มีความชุ่มชื้นหน่อย
มันจะมีดินที่เขาเรียกว่าดินพีชหรือว่าดินที่เป็นชั้นอินซีอยู่
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่อุณหภูมิมันสูงขึ้น
แล้วน้ำข้างในมันแห้งมันจะเกิดเป็นไฟใต้ดินได้
แต่ส่วนใหญ่ไฟใต้ดินที่จะเกิดขึ้น

มันมีคนมาจุดไฟเพื่อไล่หาหนู
ซึ่งพอเขาดับไฟบนดินได้แล้วเนี่ย

เดือนก็ผ่านไปแล้วยังไม่ดับใช่
เพราะมันดับยากมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันลามไปที่ไหนแล้ว
แล้วมันไม่ได้มีเปลวไฟออกมาเป็นแสงเพลิงค่ะ

คุกกลุ่นอยู่ข้างในสีแดงแล้วมันไหม้ในแนวดิ่งลงไป
เขาบอกว่าไฟชนิดนี้เนี่ยนะคะดับยากที่สุด
เพราะไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้วมันไหม้ลงไปชั้นลึก
ไหม้ตามรากไม้รากอะไรสร้างความเสียหายให้ป่ามาแล้ว
นับไม่ถ้วนถ้าจำได้ในอดีตเนี่ย
ที่ป่าพรุทางแถบภาคใต้
เคยเจอเหตุการณ์ไฟไหม้ใต้ดินแบบนี้มาแล้ว

มันกระจายลุกลามไปถึงตรงไหนแล้วค่อยใช้วิธีดับ

ไม่ได้นะคะแล้วก็ลักษณะการเผาไหม้
ก็คือเหมือนฐานหินที่มีคุณภาพต่ำ

เพราะฉะนั้นชาวบ้านอย่าไปใช้น้ำบริเวณนั้นนะ

เดี๋ยวมีสารพิษตกค้างอยู่นะครับ